ท่านผู้ชมครับ มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่เขาตั้งข้อสังเกตกันเรื่องเวลาที่ปรากฏบนรูปภาพถ่าย
ส่วนนี้อันนี้คือ อ๋อนี่คือ ภาพที่ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งมาให้เราดู
อันนี้เราขยายมาแล้ว ขอดูภาพต้นฉบับหน่อยได้ไหมที่ติดหน้าจอโทรทัศน์ดำๆอยู่ด้านบนเลยอะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าเอ๊ะไปเอาภาพอะไรมานะฮะ มีท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ส่งภาพมาให้ทีมข่าวของเรา ซึ่งนี่เห็นไหมหน้าจอยังมีนั่นคือวันที่คุณแซนเนี่ยเขาไปจำลองเหตุการณ์วันแรกเลยนะ
ค่ะนี่เขาแคปมาหน้าจออ่าแล้วเขาบอกว่าโอ้ช่วยดูหน่อยเถอะ
เอ๊ะเจ้าหน้าที่เขาต้องใส่ชูชีพไม่ใช่เหรอแล้วท้ายเรือคือใครหรือเปล่า อืม
เหมือนมีคนไปนั่งอยู่ท้ายเรือแล้วก็ไม่มีชูชีพ ค่ะ ทีแรกเราก็ขนลุก
เลยลองขยายภาพใหญ่ๆดูนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่าเราวงแดงๆไว้พอขยายภาพใหญ่ๆดู
เราก็ช่วยกันวิเคราะห์ใหญ่เลย สรุปแล้วไม่มีอะไรหรอก อืมค่ะ
น่าจะแสงสะท้อนของเครื่องเรือนั่นแหละ หรือคุณเขมสอนคิดว่ายังไง อ๋อเนี่ย
ก็คุยกันแหละว่ามันก็คล้ายเหมือนมีคนไปนั่งแหละเนาะคล้ายด้วยความที่ภาพมันก็ไกลด้วย ครับ
มืดด้วย ใช่ แสงเยอะ แสงสะท้อนนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
ไม่ถึงขั้นต้องถามอาจารย์ออสหรอก ค่ะ อย่างของพี่หนุ่มกัญชัยบอกในรายการเขาก็มีคนเห็น
มีเงาอะไรมาใช่ไหม ตกลงคุณเบลล่าใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นภาพโฆษณาของคุณเบลล่ามันสะท้อน อ่าอันนี้ก็เป็นช่วงเวลานั้นโอ้โห
เห็นไหมแสงจากสะพงสะพานจากข้างสองริมฝั่งเยอะแยะไปหมดเนี่ยไม่มีอะไรหรอกฮะ
ฝากบอกท่านผู้ชมด้วยที่ส่งเข้ามานะฮะ แล้วก็ขอบพระคุณด้วยที่ติดตาม ค่ะ
ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ ครับ นะคะ คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่ชาวเน็ต